ไม่รู้จริงค่ะคุณผู้ชมว่าไอ้คลิปที่จะต่อให้ดูต่อไปนี้เนี่ย
เป็นแสงอะไรวิบวับวิบวับฉันก็แปลกใจ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็แปลกใจว่ามันคือแสงอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันหน่อยนะคะ
คือชาวบ้านบางคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณ
แต่เป็นวิญญาณที่ดีนะคะเพราะสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นวิญญาณดีนะคะเนี่ยก๊อฟ
สายมูเตรูก๊อฟดูสิ โอ้มันก็ดวงใหญ่เหมือนกันนะ
ดวงใหญ่ แล้วไปอยู่ที่วัดด้วยเนอะ ใช่ ใช่ค่ะนี่แหละ
ศักดาฉันทรลักษณ์นะคะ แล้วคลิปนี้เป็นคลิปจากภาพกล้องวงจรปิด
ภายในวัดวัดต้นโพศรีมหาโพของอำเภอศรีมโหสถ
จังหวัดปราจีนบุรีค่ะเห็นไหมมันลอยขึ้นลอยลง
ไฟลักษณะสีเขียวฟ้านวลนะคะลอยไปวนมาแบบนั้นแหละ
ที่บริเวณซุ้มประตูแล้วก็กำแพงของวัด บางครั้งนี่ก็ลอยมาบนพื้นถนนนะ
อ่า แล้วช่วงที่มีรถขับผ่านไปผ่านมาไอ้เจ้าแสงประหลาดเนี่ย
มันก็ไม่ได้ลอยหายไปไหนนะคะก็ยังคงลอยขึ้นลอยลงอยู่แบบนั้นอะ
มันก็แปลกนะเบื้องต้นทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ค่ะ
ไปสอบถามเรื่องนี้กับทางเจ้าอาวาสแต่ท่านเจ้าอาวาสปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อนะคะ
ครับ นักข่าวของเราไม่ลดละความพยายามไปถามชาวบ้านในละแวกนั้นก็ได้
ไปถามชาวบ้านว่าคิดเห็นยังไงกับแสงที่มันวิบวับลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นลอยลงเนี่ย
เขาก็ดูกันแบบนี้ชาวบ้านชื่อว่าคุณวิราวัลฟักมูล
บอกว่ารู้สึกแปลกนะเพราะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
คาดว่าดวงไฟที่เราเห็นพร้อมกันเนี่ยอาจจะเป็นดวงวิญญาณก็ได้
แต่เชื่อว่าเนี่ยเป็นดวงวิญญาณที่ดีเพราะสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ถ้าเกิดดวงวิญญาณไม่ดีเนี่ยอาจจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ นะคะ อ๋อ ครับ
แต่เราเราเราอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วพี่ ก็หลายปีแล้วนะแต่ไม่เคยเห็นแบบนี้สักที ใช่เพิ่งจะเห็นนี่แหละ มันแปลก ๆใช่ไม่เคยเห็นไหมพอเห็นพอเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงฮะ เรารู้สึกยังไงบ้างตอนที่เราเห็นแล้ว แปลกๆใช่ไหม แต่เราคิดว่าเป็นเป็นอะไรไหมเป็น
ญญาณหรือเป็นอะไรนะ ประมาณนั้นใช่ไหม น่าจะประมาณนั้น
อันนี้เป็นมุมความเชื่อนะคะคุณผู้ชมแต่เรายังไม่ได้รับการพิสูจน์ในลักษณะความเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
แล้วทำไมวัดนี้ชื่อว่าวัดต้นศรี วัด ขออภัยค่ะวัดต้นโพศรีมหาโพ
เพราะในวัดเนี่ยมีต้นโพที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
เป็นต้นโพที่สันนิษฐานว่าเป็นหน่อจากต้น พระศรีมหาโพ
สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพุทธคยาอินเดียมีอายุกว่า สองพัน ปี
นำมาปลูกเป็นต้นแรกลำต้นเนี่ยวัดโดยรอบได้สักประมาณยี่สิบเมตร
ความสูงสามสิบเมตรมีเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบห้าเมตร
ก็เลยกลายเป็นชื่อว่าวัดต้นโพศรีมหาโพนั่นเองนะคะ